หนึ่งหนุ่มนะคะที่ถูกติดแฮชแท็กสามีแห่งชาติอย่างกันสวัสดิวัฒน์
คือหนุ่มคนนี้เนี่ยเขามีสไตล์มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะคะ

ผมก็กันสวัสดิวัฒน์ ณ อยุธยาครับ
น่าจะสบายกว่านี้เยอะครับเพราะว่าเป็นคนเหงื่อออกเยอะ
เป็นลูปที่ง่ายมากคือกางเกงยีนเสื้อยืดแล้วก็อาจจะมีเสื้อคลุมสักตัวหนึ่งบาง
บางครับเพราะว่าเป็นคนขี้ร้อน
ผมว่าของอย่างนี้มาแล้วก็ไปครับผม
ผมว่าพอเราได้เป็นซึ่งเป็นเกียรติมากแล้วว่าก็ต้องมีคนใหม่ขึ้นมา
แล้วก็แล้วก็มันก็มันก็มาเรื่อยๆ แล้วเราว่ามันก็ผลัดไปเรื่อยๆ ซึ่งก็
ซึ่งก็ดีครับเราก็จะได้เห็นหน้าใหม่ๆเห็นคนอื่นเห็นอะไรอย่างนี้เห็นไลฟ์สไตล์ที่ไม่เหมือนกัน
แต่ยังไม่ยังไม่ยังไม่กำหนดว่าจะออกเมื่อไหร่ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นโปรเจกต์ยาวๆหรือเป็นละครหรือซีรีส์อะไรเงี้ยยังไม่
ช่วงนี้ยังไม่ได้อยู่ในแพลนที่จะทำ
ซึ่งทำโฆษณาทำโฆษณาออนไลน์ทำไวรัลอะไรอย่างเงี้ย

ได้มีด้านนั้นที่เราทำควบคู่ไปกับการแสดง
มันก็มันสอดคล้องกันแล้วมันส่งเสริมกันดีครับ

ก็คือไปไหนก็ไปด้วยครับผม

แต่ว่าที่จริงก็ทำเหมือนคนปกติก็ทำกันนะฮะ

เท่าไหร่นะฮะในการที่แต่งตัว เซ็กซี่นะครับผม
เพราะว่าหนึ่งคือเตี้ยด้วยครับผม
อาจจะไม่ได้หุ่นดีเท่าหลายหนุ่ม
อาจจะต้องให้เป็นหน้าที่ของผู้ชายคนอื่นครับ
ฝากติดตามด้วยแล้วก็ถ้าใครที่อยากจะเห็นผลงานก็ รอกันสักครู่ครับผม
ก็คาดหวังว่าจะมีมาเรื่อยแล้วก็อยากให้มันมีมาเรื่อยครับผม
แต่ว่าใจเย็นเนาะ ครับ